เรื่องของบัตรประชาชนของคุณนิชาเนี่ยเขาทำมาแค่สองครั้งเองนะครับ

ถ้าเป็นความผิดปกติเนี่ยเอ่อ
ผมว่าเรื่องนี้ไม่ได้ผิดปกตินะครับ
นะอันนี้ยืนยันนะครับนะฮะอันไหนที่ที่ให้ความเป็นธรรม ได้เราจะให้ความเป็นธรรมนะ
การให้ความเป็นธรรมเราต้องให้ความเป็นธรรมทั้งผู้ต้องหาและผู้เสียหาย
และต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมกัน
ประชาชนได้รับความเดือดร้อนและสังคมกำลังสับสนว่า
ใครถูกใครผิดใครยังไงแพะหรือแกะ
จริงแล้วไม่มีแพ้ไม่มีแกะนะครับ
เราทำไปตามขั้นตอนของกฎหมายทั้งนั้น
อันไหนที่ใครไม่รับความเป็นธรรมเราก็ให้ความเป็นธรรมนะครับ
ในส่วนที่สวบ้านตาดนั้น นิชาเนี่ยตกเป็นผู้ต้องหา
แต่คดีที่ห้วยขวางนั้นนิชาเป็นผู้เสียหายนะครับ
โดยผู้ต้องหานั้นก็จะมีปวีปวีนาเจรติ
พรและไซมอน ตัวละครแถวนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้โอกาสให้ท่านสื่อมวลชนได้ซักถามทีละขั้นตอนสงสัยตรงไหน จะได้ไม่สับสน แล้วก็ขอขอร้องนะครับว่าการสื่อสารและการชี้นำต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยบางครั้งสังคมสับสน
แล้วก็จะตกมาที่ตำรวจนะครับ
ตำรวจมีหน้าที่ให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย
ทำความจริงให้ปรากฏนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขึ้นหัวเรื่องไว้ว่าปิดคดีนิชานะคะคุณผู้ชมที่
ที่กล้าขึ้นแบบนี้เพราะแถลงแล้วค่ะ
คือก่อนอันนี้เราไม่คิดว่าคดีนี้มันจะยืดเยื้อข้ามสัปดาห์ซะด้วยซ้ำไปนะคะ
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ว่าคดีนี้เนี่ย
ตอนแรกคิดว่าไม่ซับซ้อนแล้วมันซับซ้อนของมันมาแล้ว
แต่ทีนี้พอมีการร้องเรียนขึ้นก็คิดว่าไม่น่าจะซับซ้อนแล้ว
แต่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะมันตีกลับไปที่นิชาค่ะว่านิชาน่ะแกะหรือเปล่า
พบตรยังต้องพูดเลยนะคะว่ามันไม่มีแพ้ไม่มีแกะ
แต่ว่าในจังหวะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันตีกลับไปที่นิชาและครอบครัว
นิชาเนี่ยเหมือนไม่ใช่ผู้เสียหายนะคะคือโดนลากไส้ออกมาทั้งหมดเลยว่าครอบครัวมีใคร
ในครอบครัวที่ต้องสงสัยพฤติการอะไรบ้างที่นิชายังไม่หลุดรอด
ยังน่าสงสัยว่าอาจจะเป็นกลุ่มเดียวกันกับแก๊งที่ว่า
จนสุดท้ายรอแล้วรออีกค่ะคุณผู้ชมสุดท้ายแถลงวันนี้
นิชาเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะคือหลังจากนี้ที่เราจะคุยกัน
เราจะกลับไปที่ข้อสงสัยก่อนหน้านี้สิบสองชั่วโมงที่นิชานั่ง
เพื่อให้ตำรวจสอบเนี่ยคุณแก้ต่างได้ทั้งหมดเลยหรือสิบสองชั่วโมงคุณไปมีข้อสงสัยอะไรไหม
ที่ตำรวจต้องไล่เบี้ยขนาดหนึ่งรอบนาฬิกาค่ะคุณผู้ชมและก็นอกเหนือจากนี้
ในบางข้อมูลที่ถูกปล่อยออกมาเนี่ยมันมีทั้งจริงทั้งไม่จริงนะคะ
แต่ข้อมูลบางส่วนที่จริงแล้วน่าสงสัยจริงก็มีซึ่งก็มีคำอธิบายจากตัวนิชาเอง
แล้วก็คนในครอบครัวโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของตกลงนิชากับปวีนาหนึ่งในแก๊งที่โดนจับทำไมโอนเงินกันคะ
มันยังไงกันคะทำไมรู้จักเพื่อนทำไมรู้จักปวีนาทำไมรู้จักนิชาผ่านบัญชี
อีกหนึ่งข้อสงสัยที่ก็มีน้ำหนักคือตกลงน้องชายนิชาติดต่อกับแก๊งใช่ไหมคะ ทำไมไปติดต่อกันได้
แล้วโดนลากออกมาหมดเลยค่ะตัวเลขเงินในบัญชีของนิชาตั้งแต่เด็กกว่านี้คุณพ่อนิชามีประวัติแบบไหนคุณแม่มีประวัติแบบไหน
นิชาต้องสงสัยอย่างไรบ้าง จนสุดท้ายมันจบที่การแถลงตอนเช้า แต่เราจะเล่าให้ฟังทั้งหมดตอนนี้ค่ะ วันนี้มาครบค่ะคุณผู้ชม
เกือบไม่ครบแล้วลุ้นท่านนี้อยู่ก่อนเลย ท่านแรกที่ลุ้นมาตลอดทั้งวันนะคะ เพราะรอกลับจากต่างประเทศด้วย แล้วก็รอลุ้นว่าท่านแถลงด้วย แล้วรอลุ้นคิวท่านด้วยค่ะคุณผู้ชม
ข่าวนี้ประหนึ่งว่าจะเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะ
แต่ว่ามันเป็นข่าวที่เอาตรงก่อนเลยค่ะรองโจ๊ก
คือมันซับซ้อนหรือมันไม่ซับซ้อนกันแน่คะ
ตอนแรกเราตามข่าวอาทิตย์ที่แล้วมันซับซ้อนที่ตัวนิชา
แต่พอมันออกมาเป็นข่าวมันน่าจะคลี่แล้ว

แต่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานิชามันก้ำกึ่งระหว่างแพ้กับแกะ
ตกลงมันซับซ้อนหรือมันไม่ซับซ้อนคะ
ในคดีนี้ก็เหมือนที่ท่านผบตรได้แถลงไปแล้วนะครับนะฮะ
ก็ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ

หนึ่งนอกจากทำคดีจับกลุ่มคนร้ายด้วยนะครับ
ก็ต้องทำความจริงให้ปรากฏนะครับ

เพราะฉะนั้นความซับซ้อนในคดีเนี่ยก็
ก็มีมีพอสมควรนะครับ

ในสถานการณ์ที่คลี่คลายได้นะครับ

รองสงสัยนิชาด้วยใช่ไหมตอนแรก

อย่างนี้นะครับในคราวแรกที่เราสืบสวนนะครับ
ผมก็ต้องเรียนตรงว่า

เราต้องตั้งหลักว่าเราไม่รู้จักใครนะครับ

เรื่องการสืบสวนผมเรียนตามตรงเราสืบสวนหมดทุกตัวละครนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นคุณนิชาแล้วก็สืบสวนด้วยนะครับ
เราสืบสวนตัวบุคคลนะคุณนิชานะครับ
ทั้งผู้กระทำความผิดทั้งความเชื่อมโยงของบัญชี
ว่ามีบัญชีคุณนิชาไปแตะกับบัญชีคนร้ายหรือเปล่า

ในการทำงานเนี่ยเราต้องตั้งหลักกันว่าเราต้องแสวงหาความจริงให้ปรากฏให้ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องการทำงาน
แต่การสอบนิชาสิบสองชั่วโมงนี่มันไม่สงสัยปกตินะคะ
คือสิบสองชั่วโมงคือมันซีแหงเลยนะคะ
ชั่วโมงเนี่ยแปลว่าตำรวจสงสัยอยู่หลายจุดของนิชาเหมือนกันถูกไหมคะ
ครับคือชุดสืบสวนที่ท่านผบตรได้แต่งตั้งนะครับ
ก็ทำงานร่วมกันนะครับทั้งในส่วนของผมเอง
แล้วก็ในส่วนของตำรวจภูทรภาคหกนะครับ

เพราะฉะนั้นในเรื่องประเด็นที่ตำรวจภูทรภาคหกเนี่ย
ยังไม่ตัดประเด็นนะครับเราก็ต้องสืบสวนให้ปรากฏข้อได้จริงนะฮะ
ว่าจะเป็นเรื่องเงินที่โอนเข้าบัญชีเรื่องการติดต่อกันทางโทรศัพท์
อย่างนี้เป็นต้นนะครับนะแต่สิ่งสำคัญมากกว่านั้นก็คือว่า
เรื่องการทำคดีนั้นไม่เป็นไรแต่ว่าเรื่องการทำความจริง
ปรากฏต่อสังคมเป็นสิ่งสำคัญนะครับอาจจะทำให้สังคมนั้น ไม่สับสน

ทำไมมันถึงเกิด สิบสอง ชั่วโมงขึ้น สิบสอง ชั่วโมงคือสอบยาวเลย
หรือมันไปเยอะอะไรอะสิบสองชั่วโมงนี้นั่งกันแบบหืดเลยนะ
ก็เป็นขั้นตอนคือมีการรวบรวมจากเจ้าหน้าที่จากทุกสนในท้องที่ที่เกิดเหตุ
ที่คนร้ายไปเปิดบัญชี เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ที่มาวันนั้นมีรวมแล้วทั้งหมดหกสน.
แล้วแต่ละท่านก็ต้องสอบหนูแล้วก็พิมพ์ คำให้การต่าง
ซึ่งพอหกสอนอเนี่ยมันก็จะใช้เวลาของแต่ละที่แต่ละที่แต่ละที่กว่าจะเสร็จอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งบางประเด็นเนี่ยยังไงก็อาจจะมีการสอบซ้ำ

ทีนี้จนถึงตอนที่มันมีกระแสตีกลับไป คุณต้องรู้อยู่แล้วแหละอะตอมใช่ไหมว่ากระแสตีกลับคุณเนี่ยโอ้โหเสาร์อาทิตย์นี่ดิฉัน

ตอนที่กระแสตีกลับตอนนั้นมีแอบเขวไหม?
ว่าเฮ้ยเราบางข้อมูลเราอธิบายไม่ได้เฮ้ยบางข้อมูลไม่มีหลักฐาน

ตอนนั้นก็หนูไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้
ก็กังวลใจค่ะ โทรศัพท์วันหนึ่งน่าจะหลายร้อยสายนะ เอาเฉพาะสำนักข่าวก็บานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อาตอมถึงตอนนี้เท่ากับว่าเอางี้ในความเข้าใจอาตอมนะ
ถามต่อหน้ารองโจ๊กนะคะ คือในความเข้าใจอะตอมตอนนี้คือเราหลุดหมดทุกคดียัง
ในตอนนี้การที่ได้ชี้แจงไปและต่างๆ ก็คือกระบวนการที่ท่านรองช่วยแก้ไขให้เนี่ย
มันเป็นกระบวนการที่เสร็จทุกทุกทุกทุกจุดแล้วอะค่ะ คือมันรวมมาให้หมดแล้วใช่
ใช่รวมให้หมดแล้วแล้วก็อยู่ที่แต่ละขั้นตอนกระบวนการที่จะไปดำเนินคดีกันต่อไป
เดี๋ยวมาเล่าลงรายละเอียดขอมาที่แม่ก่อนแม่ตกลงแม่เขามีข่าวเข้าโรงพยาบาลเครียดจัดจริงหรือเปล่า
ไม่ถึงกับเข้าโรงพยาบาล เครียดเฉยๆค่ะปวดหัว แล้วแม่เป็นยังไงคะ
มึนนอนก็ไม่หลับค่ะ ที่ปวดหัวคือโทรศัพท์เข้าไม่ได้เป็นอันนอนหรือว่าปวดหัวเพราะว่าลูกจะรอดไหม
ค่ะ คือพอพอมีข่าวนั้นข่าวนี้ขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็โดนโจมตีมากเลย
อ่าค่ะ เสาร์อาทิตย์หนักหน่อย ค่ะ ก็เลย ตั้งตัวไม่ทันนะคะ
ทางครอบครัวคนอื่นที่โดนเกี่ยวยงไม่ว่าจะเป็นโยงไปถึงคุณพ่อประวัติคุณพ่อน้องชายเข้าไปเกี่ยวต้องสงสัยเหล่านี้
ได้คุยกันในครอบครัวยังไงคะแม่อ๋อไม่ได้คุยค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ทำไงฮะ
ก็เลย ไม่ต้องมานั่งคุยกันหรอกโอ้ตายแล้วเราโดนขนาดนี้
เราจะพูดกับเขายังไงเราจะชี้แจงข้อมูลยังไงคุยไหมไม่ได้คุยค่ะ
คุยเลยเหรอคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราก็บริสุทธิ์ใจ
แม่แม่มีไหมที่แบบเฮ้ยอาตอมเอาจริงนะลูก ทำหรือเปล่าเกี่ยวหนูเกี่ยวไหม
แม่มีสงสัยไหม ไม่เคยค่ะไม่เคยมีความคิดนี้ แล้วน้องชายอะตอมล่ะ
ไปเกี่ยวกับเขายังไงโทรศัพท์ไปคุยกับเขายังไงมีไหมแม่สงสัยลูกชายไหม
ตอนนั้นก็บอกเขาบอกอาตอมบอกว่าเอ๊ะน้องเขาก็ไม่ค่อยได้ได้เล่นเฟส
เขาก็บอกว่าก็ตำรวจเขาบอกว่ามีมีเรื่องอย่างนี้ อ่า
เขาก็เลยไม่ค่อยได้เล่นเฟสเล่นอะไรไง
โยงมาว่าทำให้น้องชายและตัวอาตอมและครอบครัวของแม่น่าสงสัย
ใช่ไหมคะมาที่พี่ตั๊กค่ะ
พี่ตั๊กก็โดนไปด้วย แล้วคุณหลุดยังคะ พอสงสัยคุณอะ คือ คุณคุณพูดเก่งนี่คุณก็น่าสงสัยนะ ใช่ค่ะ น่าจะหลุดนะคะ
เป็นดิฉันดิฉันก็สงสัยเอ๊ะคล่องเปล่าวะทำไมข้อมูลเตรียมมาเยอะเหลือเกิน
การพูดการจาของเราแล้วตักอยู่กับลูกค้าที่เป็นตัวแทนจำหน่าย

คือการ สื่อสารมันจะคล่องใช่ไหม ไม่รู้ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวคุณตั๊กจะต้องอธิบายว่าตกลงแล้วเบอร์น้องชายของอาตอม
ที่ไปเกี่ยวข้องกับแก๊งนี้เนี่ยอย่างไร
ทีนี้กลับมาที่รองสุรเชษฐ์ก่อนค่ะ
คือสิ่งที่ตำรวจจำเป็นต้องสอบเพิ่ม
แม้ว่าเรารู้สึกว่ามันคลี่คลายตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว

ถ้าที่ฉันมองเองคือเรื่องซิมโทรศัพท์กับบัญชีอาตอม
กับปวีนาหนึ่งในแก๊งทำไมมันโยงกัน
ดิฉันสงสัยอย่างนี้ที่มันมีน้ำหนักที่สุด
แต่จริงแล้วตำรวจสงสัยอะไรเพิ่มเติมจากนี้ไหมคะ

ก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับก็จะเป็นก็เป็นเรื่องการโทรศัพท์
ใช่ไหมฮะที่มีการโทรศัพท์ ไปยี่สิบเก้าวินาที

เรื่องการโอนเงินประมาณแสนกว่าบาทนะฮะ
ชุดสืบสวนเราเนี่ยยังงงและสงสัยนะครับ
แต่ว่าในสิ่งเหล่านี้เราก็สามารถสืบค้นได้หมดอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าเราใช้เวลาในช่วงที่เป็นวันเปิดทำการนะครับนะ
ซึ่งแบงค์เปิดทำงานนะฮะ
เอาอย่างแรกก่อนเลยค่ะเรียนต้องถามรองเนี่ยแหละว่า
ตำรวจสงสัย น้ำหนักมันมีมากแค่ไหนกับการที่บัตรประชาชนหายบ่อยๆโดยเฉพาะสองครั้งหลังซึ่งมันเกิดเดือนต่อกันในปีที่แล้ว

ตำรวจสงสัยแค่ไหนกับการที่บัตรประชาชนหายบ่อยคะ?

แต่ว่าเรื่องเส้นทางการเงินสำคัญนะครับ
ขอแปลตอมเสริมจากที่รองสุรเชษฐ์บอก

ในความคิดหนูการที่หายสองครั้ง
คือครั้งแรกก็คือทำบัตรตามอายุ
หนูถือบัตรสี่ใบครั้งแรกคือทำตามอายุ

และสองครั้งหลังเนี่ยคือการหาย

หรือเรื่องอะไรตรงนี้
ที่ก็หนูคิดว่าการหายสองครั้ง

ที่บอกว่า ห้าเจ็ด น่ะ ห้าเจ็ด หายหรือ ห้าเจ็ด หมดอายุ

ใบที่ทำห้าเจ็ดน่ะก็คือหายวันที่

สิใช่ไหมข่าวต้องไม่ออกว่าห้าเจ็ดหาย

ตัดห้าเจ็ดทิ้งกัญญาหาย

ใบที่สามก็หายหายไปเจ็ดตุลา

ช่วงเป็นช่วงตรงนี้
หนูก็ไม่แน่ใจคือคือใบหนึ่งใบที่ สิบแปด
ที่คนร้ายเอาไปใช้ดำเนินคดี

คือสิ่งที่มันแตะกันของบัญชี
อันนี้แหละที่เราเองก็สงสัยนะคะ
อาตอมคุณอธิบายตำรวจว่ายังไงวันนั้น
ว่าตกลงเดี๋ยวนะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นคือ
อาตอมโอนเงินเข้าบัญชีปวีนา
หรือปวีนาโอนเงินเข้าบัญชีอาตอมยังไงคะ?

ทางปวีนาเนี่ยเขาได้เอาบัญชีปลอมที่เป็นชื่อหนู

แล้วทีนี้พอเขาสมัครก่อนหนูก็มาสมัครตามทีหลัง
โดยที่ไม่ทราบว่ามีการไปเปิดก่อนอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วพอหนูสมัครเข้าไปหนูก็เข้าใจว่า
ตัวเองมีบัญชีเดียวที่เราเคยเปิดกับแบงค์นี้อยู่แล้ว

ปวีนาใช้ชื่อบัญชีที่เป็นชื่อคุณ

ที่มันจะทำโอนเงินได้รับเงินได้ผ่านมือถือ

โดยใช้ชื่อเราที่เอาบัตรเราไปสมัครนั่นแหละ

ในขณะที่ตัวจริงสมัครทีหลัง

ทีนี้มันเลยกลายเป็นว่าเท่ากับว่าแอปนี้

หนูสมัครไว้ตั้งแต่ประมาณช่วงเดือนพฤศจิกา

คือโอนให้เพื่อนสนิทหนู

มีสายจาก call center ไทยพาณิชย์โทรเข้ามา
ตอนนั้นก็เอกใจแต่ยังไม่ได้ไปตรวจสอบข้อมูล
แล้วพอวันที่สิบเราได้ลองใช้แอปครั้งแรก

ทีนี้พอมาตอนเย็นอีกรอบนึง

มันต้องมีการสไลด์ข้าง

อ้าวเพิ่งสังเกตว่าทำไมมีสองบัญชีล่ะ
ในเมื่อเรามีบัญชีจริงบัญชีเดียวของเรา

ถ้ามีบัญชีเราบัญชีเดียว

แสดงว่ามันต้องมีอีกบัญชีหนึ่ง
ก็เลยพบว่ามีอาตอมอีกคนแล้วแหละ

ถ้าดิฉันเป็นตำรวจดิฉันก็สงสัยใช่ ไหมคะ ค่ะ

เหตุใดถึงมีสองบัญชีนี้ถูกไหม?

แล้วบัญชีหนึ่งคือบัญชีที่ปวีนาเอาไปเปิด

ซึ่งตอนที่เขาอธิบายตำรวจเขาอธิบายแบบนี้ป่ะคะแบบนี้ฮะ

ที่รองสุรเชษฐ์บอกไปนะคะว่ามันก็มีน้ำหนักจริง
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องเดี๋ยวพี่ตั๊กอธิบายให้ว่า
น้องชายสันโต๊ด

แสดงว่าครอบครัวนี้แน่แท้เพราะลูกสองคนอยู่ในแก๊ง

จากข่าวที่บอกว่าอาตอมบัตรหายหลายครั้ง

แล้วก็นับที่หายกัญญาหกสิบนะคะ

เพราะห้าเจ็ดคือปีที่ทำ

และที่ปวีนาเอาไปเปิดบัญชีใช่ไหมคะ
ในขณะที่หนึ่งเดือนถัดมาไอ้ใบใหม่ที่ทำเนี่ยหายอีก
ซึ่งใบใหม่ที่ทำแล้วแล้วหายเดือนตุลาหก๐
ไม่รู้นะคะว่าจะโดนเอาไปเปิดอีกหรือเปล่า
แต่อันนี้ที่มันมีเรื่องคดีนี้

เพราะฉะนั้นถ้าจะนับคือหนูทำหายแค่สองครั้ง

มีหนึ่งครั้งเท่านั้นที่ถูกใช้ในคดี

ส่วนอีกประเด็นนึงเมื่อสักครู่นี้คุยนอกรอบขมวดให้เลยนะคะ
กรณีที่สางไปถึงว่ามีเงินในบัญชีนิชาเท่าไหร่
คุณพ่อโอนมาให้เพราะคุณพ่อมีสถานะทาง

แล้วก็มีจริงมันมีข่าวยิบย่อยเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกนะคะ
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ท่านรองสุรเชษฐ์บอกไปแล้วว่า

แต่เนื่องจากมันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นก็ตัดได้เลย
ส่วนประเด็นที่มีน้ำหนักเมื่อสักครู่นี้อาตอมตอบไปแล้วนะคะ
เรื่องของบัญชีว่าทำไมถึงไปผูกกับปวีนา
แล้วตัวเองสมัครหลังเขาด้วยซ้ำไปนะคะ

น้องชายอาตอมกับอาตอม

ตกลงเป็นใครที่โทรคุยกันกับคนในแก๊งนี้
คือซิมใบนี้ค่ะมันเป็นซิมที่อาตอมเปิดใช้งานเอง
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาห้าเก้านะคะ
ทีนี้เขาเปิดทิ้งไว้เสร็จปุ๊บเขาก็เอาวางไว้ที่อื่น
คือแบบเอาวางไว้แถวบ้านนะคะในบ้านนั่นแหละ
แล้วน้องชายเขาก็เขาก็เอามาใช้เอามาใช้เอามาใช้งานได้ใช้งานได้ปกติ

ก็คือเหมือนกับว่าเขาเปิดไว้เล่นเน็ตอะไรอย่างนี้ค่ะ

น้องชายก็อ๋อคือคือก็เอามาซิมมาดูเออใช้ได้นี่หว่า
เอาไปผูกกับเฟซบุ๊กไปผูกกับไลน์อะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้คืออย่างที่หนูบอกค่ะ

น้องก็จะอ๋อรู้อยู่แล้วว่าจะมีซิม
แต่ซิมจะหาเจออยู่ในบ้านอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือพี่ตั๊กเนี่ยเคยทำงานบริษัทมือถือ

ทีนี้การที่ซิมตัวนี้เนี่ย
น้องชายอาตอมเอาไปใช้แล้วไงต่อ
เขาก็เปิดการใช้งานปกติใช่ไหมคะ
ก็คือแล้วทีนี้เขาก็คือเหมือนอย่างที่แม่แม่บอกค่ะ
ว่าน้องไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้เล่นเฟสไม่ได้อะไร

จากนั้นเนี่ยอาตอมพอหลังจากที่เขารู้ตัวว่า
เฮ้ยมีมีคนเอาบัตรประชาชนเขาไปใช้ในทางที่ไม่ถูกไม่ควร
แล้วเขาก็มาบอกให้พี่สาวช่วยเช็คให้หน่อยว่า
ตั๊กมันมีใครเอาเบอร์หนูเนี่ย
เอาบัตรประชาชนหนูเนี่ยไปเปิดเบอร์หรือเปล่า
ตัวพี่สาวก็อ๋อเบอร์ที่มันจะเป็นหนี้ได้

ก็เลยเช็คแต่เบอร์รายเดือนทั้งทั้งสามเครือข่ายนะคะ
ปรากฏว่าไม่เจอ แต่ลืมเช็คตัวของเติมเงิน อืม
ซึ่งอันนี้แหละที่น้องชายตองไปใช้เป็นแบบเติมเงิน

เขาก็เห็นว่ามันขึ้นมาจากแอปกสทชใช่ไหมว่ามันมีว่ามีเบอร์อะไรบ้าง
ด้วยความตกใจเฮ้ยเบอร์นี้หนูไม่เคยใช้หนูหนูจำไม่ได้อะไรอย่างนี้
ก็เลยเอาไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันว่า

เลยเป็นที่มาว่าไอ้ที่อยากจะยืนยันว่าตัวเองไม่รู้ไม่เกี่ยวเนี่ย
กลายเป็นต้องสงสัยว่าไหนบอกไม่มีแล้วทำไมน้องชายถึงใช้ใช่ไหมคะ
อันนี้สอบกันตำรวจสงสัยยังไงคลี่คลายยังไงคะรอง

ในส่วนนี้เราก็ต้องสอบผู้เชี่ยวชาญของ เครือข่ายผู้ให้บริการนะครับ
ก็เราสอบจนหมดประเด็นนะครับว่าไม่ใช่เป็นเบอร์ของคนร้ายนะครับ
คือที่ต้องสอบเพราะว่าอาตอมกับน้องชายให้การไม่ตรงกัน
ถูกครับคือจริงแล้วเนี่ยเบอร์นี้เป็นเบอร์ของเขาเองนะฮะไม่ใช่เบอร์คนร้าย
เพราะฉะนั้นก็เป็นการโทรระหว่างพี่สาวน้องชายนะครับ
คือที่ต้อง โอ้ยอะตอมคือ

ตัวเองลืมว่าเบอร์นี้ยังใช้อยู่
แล้วไม่รู้ด้วยใช่ไหมว่าคนที่ใช้คือน้องชาย

ลืมว่ามีซิมและไม่รู้ด้วยว่าคนที่ใช้คือน้องชาย
กลายเป็นว่าคุณสองคนคุยกันได้ใช่ไหมที่
ต้องใส่คือมันมีเบอร์สองเบอร์นี้

ใช่ไหม แล้วก็ดันไปยืนยันอีกว่าไม่ใช่ของหนูแปลกปลอม เออสมควร ใช่ค่ะ ใช่

เรื่องบัญชีนอกจากที่อาตอมบอกแล้วเนี่ยนะคะคือมันมีมัน

อ่าในที่นี้คือตอนนั้นหนูใช้บัญชีคนร้ายโดยไม่รู้อ่าไม่ได้เจตนา
แล้วหนูโอนไปให้เพื่อนของหนูอีกคนนึงไม่ใช่ไม่ใช่ปวีนาเพราะหนูไม่รู้จักเขา
ส่วนทางปวีนาเองเนี่ยเขามีแอปนี้แล้วเขาก็ได้เห็นบัญชีหนูที่ลิงก์เข้ามาทีหลัง
เขาก็ได้เอาบัญชีหนูไปให้คนร้ายท่านอื่นหรืออะไรก็ตามเนี่ย
เข้ามาโอนเงินเข้ามาแล้วเขาก็เอาบัญชีจริงของหนูเนี่ยไปกดเงินออก
โดยใช้วิธีใช้ cardless ใช้กดเงินไม่ต้องใช้บัตรอะค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นที่มาที่ต้องสงสัยว่าไม่ใช่แก๊งเดียวกันทำไมใช้บัญชีร่วมกัน
แต่จริงแล้วมาจากการที่ต่างเดี๋ยวนะคืออาตอมเนี่ยไม่รู้ว่ามีอีกบัญชีผูกไว้

ในขณะที่ปวีนาเนี่ยน่าจะรู้ใช่ไหม น่าจะรู้ว่ามีของอาตอมใช่ไหม
คิดว่าตรงนี้ ไม่แน่ใจไม่แน่ใจแต่ไม่รู้ยังไงแหละ
เขาเอาบัญชีจริงของอาตอมจริงเนี่ยไปให้คนอื่นโอนเข้ามา

ซึ่งอยู่ในแก๊งด้วย ทีนี้หมดประเด็นสงสัยเนาะ
ใช่ไหมคะทีนี้ค่ะมันยังเหลืออีกหลายอย่างเลย
เช่น คุณพ่อคุณแม่มีประวัตินะคะ
มีทั้งแบบพ่อโอนเงินให้เยอะนะคะแม่เป็นชื่อ
เหล่านี้เนี่ยคือมันอยู่ในการสอบทั้งหมดไหมคะ
หรือตำรวจเลือกแค่สองเป้าใหญ่ที่เราคุยกันไป

เพราะว่าเป็นประเด็นที่ที่สังคมตั้งคำถามนะครับนะฮะ
แล้วตอนที่ตำรวจสอบแก๊งสอบ สามสี่ คนที่ว่ามาเนี้ย
คนนี้ให้การตรงกับที่อาตอมพูดไหมคะรอง
ในส่วนผู้ต้องหาใช่ไหมครับตรงครับตรง

แบบไม่รู้ด้วยซ้ำบัญชงบัญชียังไงเนี่ย
ยันยืนยันเราเราสอบไปจนถึงพนักงานของเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ
พนักงานคนที่ให้บัตรนะครับ
แล้วพนักงานเซเว่นโดนไหมคะบัตรไม่ตรงหน้ากับหน้าเขา

ก็เป็นเรื่องของการบริหารของแขนงเขานะครับนะ

คนนี้เป็นคนหยิบบัตรให้จริงไหมนะครับ นะครับเราเรา อืม
คือในเรื่องนี้เราต้องสอบสวนให้ให้ครบถ้วนทุกกระบวนนะครับ
ซึ่งพบว่าบัตรของอาตอมที่หายกันยาหกสิบเนี่ย
พนักงานเซเว่นให้อีกคนไป อ่า ให้คนไปจริงครับ

ข้อมูลที่เพิ่มขึ้นมาจากเดิมเจ็ดธนาคารเก้าบัญชี

ล่าสุดค่ะลองเป็นแปดธนาคารสิบบัญชี
ซึ่งตกลงทั้งหมดนี้ขมวดมาอยู่ที่
ที่ที่นี่ครับ ที่ศูนย์ปราบปรามนะครับ ที่ท่านนะคะ

ทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะอันนี้ต้องคุยกับรองแล้วล่ะ
เมื่อวานนี้มีท่านหนึ่งน่าจะตกในฐานะผู้เสียหายนั่นแหละ
แต่ว่าเขาโดนหมายเรียกมาสิบสี่หมาย

ลักษณะเดียวกันเพราะว่าบัตรประชาชนหาย
บัตรประชาชนหายแล้วเจอมาตั้งแต่ปีห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ค่ะ
แล้วหนึ่งคนในแก๊งชื่อเจรติ

คือบอกด้วยซ้ำไปว่าไปเจอบัตรประชาชนเขาในคอนโดของแก๊งนั้น
ซ่อนไว้ใน ท่อน้ำ
คำถามคืออย่างนี้น้องคนสิบสี่หมาย

น้องคนสิบสี่หมายเนี่ยถ้ามาหารองสุรเชษเนี่ยน่าจะง่ายไหมคะ

ถ้าเหตุเหมือนกันก็มาพบผมนะฮะก็มาพบ
มาพบเจ้าที่เราที่ศูนย์คอนเซนเตอร์นะครับ
เราจะได้ดูแลจะได้ พิสูจน์ทราบนะครับนะฮะ

ในระหว่างสอบธนาคารมาบ้างไหมคะ?
ในส่วนธนาคารเนี่ย
คืออย่างนี้ครับธนาคารเราก็สอบด้วยนะครับ
แล้วก็สอบเจ้าที่ธนาคารทั้งหมดนะครับในเรื่องนี้นะครับ

เวลาให้ความร่วมมือนี่เขายอมรับใช่ไหมคะว่า
ปิดแมสหรือหน้าไม่เหมือนเขาก็ให้เปิดบัญชีไป
เอาเท่าที่รองบอกได้ ก็ยืนยันตามนั้นนะฮะ
ยืนยันตามภาพที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดอยู่แล้วนะครับ
ซึ่งคือท่านรองเนี่ยหมายถึงว่าชุดสอบเนี่ยนะคะ
คือเรียกมาทุกธนาคาร
และเจ้าตัวคนนั้นเลย
ของแต่ละธนาคารมาเองทุกคนไหมคะ?
หรือว่าเป็นตัวแทนเป็นฝ่ายกฎหมายหรือเป็นใครคะ
ถูกครับก็เป็นฝ่ายกฎหมายหรือว่าเป็นเจ้าที่เขามอบหมายนะครับ
เพราะฉะนั้นต้องเป็นเจ้าที่ที่เขามอบหมายจะมีอำนาจในการให้ปากคำ
ค่ะ นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องสอบหมดทุกธนาคาร ที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งเวลา ค่ะ
ซึ่งเวลาที่ธนาคารมาให้ตำรวจสอบแล้ว
วิธีการชี้แจงของธนาคารออกมาเป็นว่า
ออกมาเป็นว่าฉันอาจใช้คำง่ายหน่อยนะคะ
เลินเล่อเอง ตรวจสอบไม่ละเอียดเอง
หรือเข้าใจจริงว่าคือหน้าอาตอม
ส่วนใหญ่มันออกมาเป็นแบบไหนคะที่เจ้าหน้าที่ธนาคารมา
คืออย่างนี้นะครับต้องเรียนว่าในการสอบสวน
เจ้าที่ธนาคารหรือเจ้าที่ผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์นะครับ

ตามความเป็นจริงเราสอบตามพยานฐาน
แต่ว่าในเรื่องของ เจ้าที่ ละเลยหรือไปบัตรไม่ครบเนี่ย

เราจะต้องสอบตามเอกสารนะครับว่า

กล้องนี้ ยืนยันไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
หรือว่าบัญชีนี้ยืนยันไหมอย่างนี้
แต่ว่าเราจะไม่ได้ รายละเอียดไป
ขนาดที่ว่าเขาบกพร่องไหมเขาละเลยไหม

การปฏิบัติหน้าที่เป็นเรื่องภายในของแต่ละธนาคาร
แต่การยืนยันหลักฐานเนี่ยอันนี้ที่รอง
เป็นเรื่องที่ธนาคารต้องให้ข้อมูลเรา
ซึ่งทุกธนาคารให้กล้องวงจรปิดครบไหมคะ?

ครบทุกสาขาด้วย ครบทุกสาขาครับ ครบทุก สาขา ค่ะ

ครับชัดครับเพราะว่าเรื่องนี้เราต้องสอบให้ชัดนะครับ
คือมันก็ยิ่งชัดว่ามันมีนั่นแหละ

เพราะว่าพูดตรงไปตรงมานะคะ

ถ้าคุณผู้ชมดูแค่คดีนิชากับคดีของคุณนัทเมื่อวาน
หมายเนี่ยนะคะสิบสี่หมายเรียกเรียกเป็นผู้ต้องหาด้วยนะคะ

ทำไมมันถึงเกิดขึ้นได้ที่บัตรประชาชนกับคนที่ทำบัญชีเนี่ยมันคนละคนกัน
แล้วมันเกิดขึ้นแค่นี้จริงเหรอแค่นิชากับพิริยาสองคนจริงหรือ
แล้วจะอย่างไรต่อไปตำรวจต้องมีนะคะต้องมีวิธี
คุณผู้ชมจำได้ไหมคะคราวที่แล้วรองสุรเชษฐ์มาบอกว่า
ไม่ว่าหน่วยงานไหนที่ถูกอ้างเวลาโทรมาแล้วบอกให้เอาเงินโอนมาก่อนแล้วตรวจสอบ
ไม่มีเนี่ยดิฉันอยากได้ประโยคนี้ตอนท้ายรายการสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมจำข้อมูลการให้สัมภาษณ์ของอาตอมในวันแรกที่มาออกรายการเราได้ไหมคะ
วันที่อาตอมมาหาเราครั้งแรกอาตอมบอกว่าเจ้าหน้าที่ธนาคาร พูดกับอาตอมว่า
ว่าตรวจสอบตรวจสอบบัตรของอาตอมแล้ว
ในขณะที่จริงแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยนะคะ รัฐมนตรีมหาดไทยท่านอนุพงศ์ท่านก็บอกเองว่ามันมีแค่ธนาคารเดียวที่ใช้ทุกสาขา

อาตอมพอได้ยินอย่างนั้นจากเจ้าหน้าที่ธนาคาร

แล้วก็ถามว่าตกลงพี่ข้อมูลหนูเนี่ย
ตกลงมันเชื่อมโยงธนาคารเขาเช็คได้ไหม
ซึ่งก็ได้คำตอบว่าอ๋อมันเชื่อมโยงเฉพาะหน่วยงานรัฐ

ซึ่งเอาจริงแล้วทางกรมการปกครอง
บอกว่าจัดทำระบบฐานข้อมูล

อธิบายเยอะแยะนะคะเดี๋ยวฉันสรุปข้อมูลแบบนี้ว่า
จริงแล้วมันมีวิธีที่สามารถเชื่อมโยงได้
แต่ก็ไม่ได้ถูกใช้งานมากนัก
เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันนะคะคือ

เขาก็อาจจะมีวิธีปฏิบัติที่มันล้ำยุคล้ำหน้าทันสมัย

บางวิธีเขาก็อาจจะมองว่ามันเป็นภาระที่เขาต้องจ่ายเพิ่ม

จนถึงตอนนี้เป็นหน้าที่ของธนาคารแห่งประเทศไทย

ถ้าถึงขนาดไปที่ธนาคาร

ไปถึงธนาคารแล้วยังผิดขนาดนี้ได้เนี่ย

กลับมาที่รองสุรเชษค่ะ
ท่าน เวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ไม่ว่าจะเป็นอาตอมหรือเมื่อวานนี้คุณนัทอีกคนนึงเนี่ยนะคะ
พอมาแบบนี้แล้วเนี่ยตำรวจต้องตำรวจต้องคุยกับใครคะ

ปราบปรามการฟอกเงินคุยคุยกับธนาคารคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ท่านขอความร่วมมือหรือคุยหรือสั่งหรือยังไงคะ
ความจริงแล้วเราก็ คุยกับธนาคารสถาบันการเงินทุกสถาบันอยู่แล้วนะครับ
ส่วนนี้ตอนนี้ในเรื่องนี้เราทำร่วมกันก็มีทั้งปปงตำรวจนะครับ
แล้วก็สถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ
แล้วก็กสทชนะฮะผู้ให้บริการเครือข่ายทุกเครือข่ายนะครับ
โดยเรา ประสาน โดยอาศัยกสทชเนี่ยเป็นเจ้าภาพหลัก นะครับ
เราขณะที่ทำร่วมกันการบูรณาการทั้งหมดก็มีสี่หน่วยงานเป็นหลัก

มันจะมีสภาพบังคับหรือมันจะทำอะไรให้มันมีความรู้สึกเข้มงวดได้
เหมือนกับเป็นการป้องปรามได้ไหมคะไม่ใช่ล้อมคอกหลังจากที่มันเกิดแล้วอะ
คือในบทเรียนในเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นบทเรียน ที่ต้องนำไป ไปวางมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้นนะครับ
เพราะฉะนั้นในทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจดีปปง.

หรือผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์ทุกส่วนนะครับจะต้อง
จะต้องนำไปวางมาตรการร่วมกันโดยเคร่งครัดนะ
เพื่อไม่ให้เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ

แก๊งที่เราจับมาเอาเฉพาะรอบของนิชาก่อนเนี่ยนะคะ
คือแก๊งนี้ที่บอกว่ามีนายไซมอนเป็นหัวหน้าแก๊งเนี่ยตกลง

อันนี้วันนี้แล้วยังไม่หมดหรอกครับ
เพราะว่าคือไซมอนทำหน้าที่เป็นผู้รวบรวมเงินทั้งหมด
นะครับนะ เอ่อก็ยัง หัวหน้าแก๊งไหมคะ
ก็อยู่กลางนะครับแล้วก็ส่งเงินต่อไปยังต่างประเทศอีกส่วนหนึ่ง

เนี่ยขณะเราจับได้สามสี่คนเนี่ยอย่างกลุ่มนี้เขาทำได้เยอะไหมคะเงินอะ
ก็เยอะนะครับเพราะว่าในวงรอบที่เราพบ
นะครับอาทิตย์เดียวเนี่ยมีมีการรับเงินและโอนเงินไปประมาณสิบล้านบาท

อาทิตย์เดียวเพราะฉะนั้นความเสียหายเยอะนะครับนะฮะ
เขาถึงกล้าเอาแบบแมสปิดหน้าไปหรือเปิดหน้าไป

เพราะมันก็คุ้มทุนใช่ไหมความเสี่ยงนี้

คือมันก็จะเข้ามาสู่ลักษณะที่รองสุรเชษฐ์เคยบอกเราว่า

ด้วยประกันทั้งปวงทุกรูปแบบ
ส่วนอันนี้เราเรียกว่าอะไรนะคะโรแมนสแกม

ยังไงก็ได้ด้วยรูปแบบไหนก็ได้

โดยโอนเงินไปในบัญชีหลอก
โอนเงินในบัญชีเขาด้วยมันมีกี่แบบคะ?
คือโอนเงินแต่ไปในบัญชีที่หลอก
เพราะว่าเงินในบัญชีที่เขาสร้างขึ้นมาเอง
เขาสามารถควบคุมการไหลเวียนของเงินได้

อันไหนที่ประชาชนจะพิจารณาได้ง่ายกว่าคะ

แต่โรแมนสแกมนี่คือคือเรื่องความรู้สึกล้วนนะคะ

เพราะฉะนั้นสองส่วนเนี่ยก็เหมือนที่บอกนะครับ

แต่ว่าใช้ใช้ไดอาล็อกกันคนละไดอาล็อกนะครับ
ใช้การ
คุยคนละแบบ คุยคนละแบบนะครับอย่างเช่นแชร์ก็เกิดจากความโลภนะครับ
อยากได้เงินโดยที่ไม่มีที่ไปที่มานะครับ
ส่วนเรื่องคอร์เซนเตอร์ก็เกิดจากความกลัวนะครับ

เพราะฉะนั้นในเรื่องของประชาชนก็ต้องต้องมีสติในเรื่องนี้

คุณผู้ชมคะอันนี้คือเรามาสรุปให้ฟังอีกทีนะคะ

ก็ร่วมกันกับทางรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะคะ

ถึงสุดท้ายแล้วก็ขอให้ผ่านไปอย่างเร็ว
แต่อย่าลืมว่าอีกใบหนึ่งของคุณที่หายไป

คุณต้องตามหาให้ได้นะคะว่ามีใครไปหลอกเขาแล้วหรือยัง
วันนี้ค่ะก็ขอให้มันผ่านไปอย่างรวดเร็ว
ส่วนหลังจากนี้จะเรียกร้องความเสียหายจากใคร
จะเรียกร้องอะไรจากใครแล้วแต่คุณ
แต่วันนี้เป็นบทเรียนแล้วล่ะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ
หมดเวลาของรายการขอบคุณท่านรองนะคะ
แล้วก็ขอบคุณสมาชิกของครอบครัวนี้ด้วย

คุณผู้ชมคะยังไม่หมดค่ะยังมีข้อมูลมุมอื่นค่ะ
ซ้ำเข้าไปเอาให้เราเข้าใจกันไปเลยนะคะ
วันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ